เสียชีวิตคารถที่นครปฐม

กบดานอยู่ในพื้นที่ยังหนีไปไหน
ไม่ไกลนะครับจอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ เช้ามืดคือเปิดมาเนี่ยบ้านนี้เขาปิดแล้วไม่รู้เขาไปตั้งแต่เมื่อคืนหรือเปล่า

ตอนเช้าอยู่แล้วเขาก็หายไปไม่เคยเจออีกเลย

ไม่อยู่แล้วคือเปิดหลังมานี้ก็คือบ้านก็ปิดหมดแล้ว อยู่อยู่พักนึงแล้วเขาก็ไปแต่เมื่อวานคือพ่ออยู่แม่อยู่

จากข้อมูลเชิงลึกและชุดภาพการค้นบ้าน
ในวันลบห้วยหงทองหรือในลบ
ผู้ก่อเหตุยิงสาวคนสนิทเสียชีวิตอย่างอุกอาจ
เมื่อช่วงเช้ามืดวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมา
ทำให้ทีมข่าวตัดสินใจเดินทางออกจากอำเภอเมือง
มายังอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
เพื่อตรวจสอบความเคลื่อนไหวของครอบครัวผู้ก่อเหตุ
เพราะมีรายงานว่าตำรวจได้เรียกพ่อและแม่ของนายลบ
มาสอบปากคำเรียบร้อยแล้ว
ที่บ้านวันนี้ถูกปิดตายไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ
ซึ่งสอดรับกับข้อมูลของพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ชี้ชัดว่าผู้ต้องหามีพฤติการหลบหนีตั้งแต่แรกแม้ตำรวจ
จะมีแหล่งกบดานและที่อยู่ของคนสนิทที่นายลบฝากประสานขอเข้ามอบตัว

ก็ไม่เคยเจอตัวในลบเลยสักที่

แต่ว่าขั้นตอนปัญหามันติดขัดอะไรยังไง
ถึงนำตัวในลบมาดำเนินคดีไม่ได้

เพราะว่าดูเหมือนทางเจ้าหน้าที่มีข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับความเคลื่อนไหว
ว่าจะเป็นตัวในลบเองหรือว่าเป็นตัวคนใกล้ชิดเอง
ตอนนี้ที่มีการติดต่อแต่มันติดปัญหาอะไร
ก็เป็นเทคนิคของคนผู้ทำความผิดนะครับ

ถึงแม้เขาจะหลีกเลี่ยงไปเราก็ทำเต็มที่นะครับตรงนี้
มีการวางกำลังเพื่อที่จะควบคุมเขาไว้แล้วถูกไหมครับ

ชุดสืบสวนที่แบ่งทั้งเป็นชุดสืบสวนภาค
สืบสวนจังหวัดแล้วก็สถานีตำรวจนะครับ

มาลงโทษให้เร็วนะครับ
ในความยากก็ยังคงมีช่องทางให้ตำรวจได้ตรวจสอบ

ยังคงหลบหนีในเขตพื้นที่จังหวัดนครปฐม
หรือหากออกนอกพื้นที่ก็คงไปไหนได้ไม่ไกล

เพราะขณะนี้กำลังเจ้าหน้าที่
ได้ประสานเส้นทางไว้หมดแล้ว

มันมีแต่คนคนในจังหวัดเนี่ย

ก็ท่านเองทางตำรวจก็ตอบไปว่า

เท่านั้นเองประเด็นเดิมครับ

ในเชิงที่จะเป็น
มีมูลเหตุที่จะถูกประทุษร้ายอะไรอย่างนี้นะครับ
น่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะครับ

เป็นการขับรถตามกันแล้วยิงเลยหรือว่าลักษณะน่าจะ
น่าจะจอดคุยกันก่อนนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องรอผลพิสูจน์
ทางพิสูจน์หลักฐานภาค
ขณะที่ความคืบหน้าในการตามตัวในลบวันนี้

ได้เข้าเก็บวัตถุพยานกับรถผู้ตายเพิ่มเติม
บวกกับช่วงบ่ายชุดสืบสวน
ได้จำลองเหตุการณ์ณจุดเกิดเหตุ
ก่อนสรุปเหตุการณ์นี้ว่าในลบทำคนเดียว

ทราบว่า คนเดียวคนเดียวครับ
ลักษณะที่เกิดเหตุนะครับน่าจะมีการ คุยกันก่อน
คุยกันนะครับแล้วอาจจะคุยกันไม่ไม่ลงตัวหรือไงก็ตามเนี่ยก็

การตามตัวในลบผ่านมาแล้วสองวัน
ทางตำรวจแสดงความมั่นใจว่ามีความชัดเจนไปมาก
และรู้ทุกความเคลื่อนไหวของฝั่งผู้ก่อเหตุ
และขณะนี้รอเพียงอย่างเดียว
คือการนำตัวในลบมาดำเนินคดีตามกฎหมายเท่านั้น
นนจิรันดรถ่ายภาพณัฐพงษ์เรียบสันเทีย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน